ยนเนี่ยสามารถกลับมาลงได้ใหม่ได้หมดทุกคน แต่วันนี้ มันไม่สามารถกลับมาลงได้